ช่วงนี้นะคะน้ำในแม่น้ำโขง
ซึ่งอยู่ริมฝั่งไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือ

ระดับน้ำเขาเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ทีนี้นะคะคนที่เป็นขบวนการขนยาเสพติด

แต่กลุ่มนี้หาประโยชน์ในช่วงนี้แหละนะคะ

อันนี้ล็อตใหญ่เลยสี่ล้านแปดแสนเมตร
และไอซ์อีกเกือบ หนึ่งพัน กิโลกรัมนะคะ
ทั้งหมดนี้เป็นยาบ้า สี่ล้านแปดแสนเมตร
ยาไอซ์อีกเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลกรัม
ทั้งหมดก็เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารม้าที่สามกองกำลังผาเมือง
ค่ายเมืองรายมหาราชที่เชียงราย

หลังจากที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณบ้านทรายกาด

และพบรถกระบะต้องสงสัยสองคัน
คนขับพยายามขับรถหลบหนี
เจ้าหน้าที่ก็สนที่กำลังไล่ล่านะคะ

เกิดอุบัติเหตุเกิดอุบัติเหตุเองเลย

เจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนขับไว้ได้ทราบชื่อคือ
เล่าปอแซ่ฟ่าอายุสี่สิบหกปีเป็นชาวไทยภูเขานะคะ
ตรวจค้นภายในรถพบกระสอบปุ๋ย
ดูข้างในไปเจอยาบ้าสามล้านสองแสนเมตร
ไอซ์อีกหกร้อยสามสิบสามกิโลกรัม
ส่วนรถกระบะอีกหนึ่งคัน
เขาไปจอดทิ้งไว้บริเวณถนนสายหนึ่งหนึ่งห้าห้าในอำเภอเทิง

ข้างในเปิดดูมียาบ้าหนึ่งล้านหกแสนเมตร
ไอซ์อีกสามร้อยสี่สิบห้ากิโลกรัม
รวมทั้งหมดที่ได้จากรถสองคันนะคะ
ยาบ้า สี่ล้านแปดแสนเมตร
ไอซ์ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลกรัม
จากการตรวจสอบพบว่ายาบ้าทั้งหมด
ส่วนไอซ์บรรจุในถุงชายอย่างดี
และในจำนวนนี้มีเคตามีนปะปนมาด้วยจำนวนหนึ่ง
นี่เป็นการลักลอบขนยาบ้าขนยาเสพติดทางถนนนะคะ
มาดูขบวนการยาเสพติดที่ฉวยโอกาสช่วงแม่น้ำโขง
กำลังขึ้นมาเรื่อยขนยาเสพติดกันบ้างนะคะ

เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำน้ำโขงหรือนรขอ
แถลงผลการตรวจยึดยาบ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ด หนึ่งแสนสี่หมื่น

โดยทราบว่าเจ้าหน้าที่เขาทราบว่า
แก๊งค้ายาบ้าข้ามชาติจะลักลอบนำยาล็อตใหญ่
อาศัยจังหวะช่วงเกิดปัญหาน้ำท่วม

ขณะที่ขบวนการน่าจะเป็นผู้ชายสามคน

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่ายาบ้าทั้งหมด
มีขบวนการลักลอบขนส่งเนี่ย

ทำทีออกเรือไปหาปลา
ตบตาเจ้าหน้าที่แต่ในเรือมียาบ้าด้วย
จากนั้นก็เข้าฝั่งเอายาบ้าไปพักไว้ที่ริมแม่น้ำโขง

เป็นช่วงฝนตกหนักน้ำโขงเพิ่มสูงขึ้น
หลีกเลี่ยงการจับกลุ่มของกลางล็อตนี้นะคะ
ถ้าหลุดออกไปเขาบอกจะมีมูลค่าประมาณสี่สิบล้านบาท
ช่วงหกเดือนที่ผ่านมาไปดูสถิติกันหน่อยนะคะ
พื้นที่ชายแดนจังหวัดนครพนมซึ่งก็ติดกับลาว
มีการตรวจยึดยาบ้าได้มากกว่า ห้า ล้านเมตร
จากขบวนการข้ามชาติเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะ
แต่ก่อนเราเคยได้ยินแต่มาทางภาคเหนือใช่ไหม

เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเปลี่ยนเส้นทางลำเลียงจากภาคเหนือ
ลักลอบเข้าทางภาคอีสานบ้าง
โดยเฉพาะช่วงนี้แหละช่วงน้ำโขงสูงและเกิดอุทธกภัยค่ะ